มาดูข่าวนี้ครับผู้หญิงคนหนึ่งนั่งรอรถเมย์ที่
ป้ายรถเมย์นี้ทุกวันทุกวันอยู่ตรงสวนลุมพินี
ปรากฏว่าวันนี้โดนป้าคนหนึ่งฮะเอารองเท้าเครื่องข้างนะ
เอารองเท้าเครื่องอีกข้างนะเธอกลัวเธอวิ่งหนีป้าก็วิ่งตามอะ

ไม่เป็นไร ตกใจหมดเลย ตกใจนะเนี่ย

โอ้โหหนีสิคะรออะไร

ถูกอะ ต้องหนีอะหนีก่อนนะหนีไว้ก่อนแม่สอนไว้เจอเหตุการณ์แบบนี้
สองข้างเลยนะที่คว่างมาแล้วตาเขมงปรีเข้ามา

เตือนภัยป้ายรถเมย์หลังแยกสารสินเจอแบบนี้
ใครเจอนะฮะแจ้งใครได้บ้าง
เรื่องมีอยู่ว่าตอนนั่งรอรถเมย์อยู่ที่ป้ายรถเมย์เนี่ย
หน้าสวนลุมเนี่ยฝั่งสารสินนะ
เห็นว่าป้าคนนี้นั่งรถเมย์นะฮะ

จากนั้นโอ้โหป้าหันมาสบตา
เอาล่ะสิหันมาสบตาแล้วพูดพึ่มพำพึ่มพำ

แล้วตะโกนด่าเธอเอาละท่าไม่ดีแล้ว

จากนั้นป้าเริ่มเปิดฉากปลารองเท้าใส่เลยครับ
เปิดเปิดฉากปลารองเท้าใส่ไม่พอ
เธอหนีกลัวแล้วหนีแล้วนะ

โอ้โหเธอบอกใจสั่นไปหมดเลยคุณผู้ชม
ตกใจแล้วก็ตื่นกลัวเคราะห์ดีนะ

มีคนอยู่แถวนั้นช่วยเอาไว้ได้

ต้องนั่งรอรถเมย์ที่ป้ายนี้เป็นประจำด้วย

โอ้ซวยอีกอะค่ะ
ถ้าเจออีกทำไงอะแล้วถ้าวันหน้าไม่ใช่รองเท้าอะ

เออนะฮะก็ฝากเจ้าหน้าที่มาดูแลกวดขันหน่อยนะครับ

ครับ ค่ะ ช่วงนี้ขอบคุณอาจารย์ล่ามภาษามือด้วยนะคะอาจารย์ไพรวัลย์แสงสุนทร